ส่วนข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะเริ่มดูกันที่โจรใจบาปกันก่อน

ถามว่าทำไมแค่คุณไปขโมยหรือว่าไปหยิบของของคนอื่น
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอันนี้ก็ผิดแล้วนะผิดสิบห้าแต่เนี่ยค่ะ
โจรใจบาปบาปจริงที่บอกว่าบาปจริง
งัดตู้บริจาคในวัดนะคะในวัดก็ยังเอากันได้นะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่วัดบ้านเลนนะคะ
คือกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
คุณรู้ไหมงัดไปงัดมาเนี่ยนับแล้วก็สักประมาณเก้าตู้
รวมเป็นเงินเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาทค่ะไม่น้อยนะคะใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เรานำเสนอช่วงแรกของข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ผู้ชายอายุสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่ะลักษณะคือใส่เสื้อแขนยาว
ก็ตอนแรกเนี่ยไปงัดบานหน้าต่างลักษณะคือเป็นกรงเหล็กอะค่ะ
ปีนเข้ามาในห้องเก็บตู้เงินบริจาค
จากนั้นกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเลยนะคะว่าเมื่อสักครู่เนี่ย
คือคนร้ายเนี่ยเตรียมการมาอย่างดีโดยเฉพาะอุปกรณ์งัดแงะค่ะ

กลัวไงกลัวมีลายนิ้วมือเพื่อป้องกันเรื่องของลายนิ้วมือแฝง
จากนั้นคนร้ายก็หันมาก็เห็นว่ากล้องมันจับภาพอยู่
จึงพยายามเอากล้องวงจรปิดออกไป
แล้วลงมืองัดตู้บริจักษ์ทั้งหมดเก้าตู้
วาดเงินสดไปสักประมาณสี่หมื่นบาท
จากนั้นไปถอดกล้องวงจรปิดแล้วก็หลบหนีไปนะคะ

แต่สุดท้ายแล้วก็จับภาพได้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงวันที่สี่ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนสักประมาณตีสี่ครึ่งนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามพระอัธพลผู้ช่วยเจ้าอาวาส

ช่วงเกิดเหตุประมาณตีสี่ครึ่งพระกำลังทำวัดเช้ากันอยู่พอดี
จนกระทั่งมาเปิดห้องเก็บตู้บริจาคตอนสักประมาณเก้าโมงประมาณตีห้า
ก็พบว่าตู้บริจาคถูกงัดทั้งหมดเก้าตู้
จึงไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เห็นเลยนะคะว่ามีคนร้ายเข้ามางัด
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสพบังปะอิน
ให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บร่องรอย

แล้วก็คาดว่าน่าจะไม่นานจะสามารถจับกลุ่มตัว
มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ค่ะ